มีพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษของสอนเพชรสอนสุพรรณนะคะ
หรือว่าชื่อจริงก็คือนายบุญทันคล้ายละมั่ง
ก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าเขามีฉายาเลยเป็นนุ่มนาเสียงเด็ด
ก็เสียชีวิตไปด้วยวัยเจ็ดสิบสามปีนะคะ
วันนี้พลเอกภัยบูลคุ้มฉายาองคมนตรีมาเป็นประธาน
แล้วก็มีแฟนเพลงศิลปินนักร้องลูกทุ่งตลกชื่อดัง
เดินทางร่วมไว้อาลัยกับสอนเพชรเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ก็มีคุณสดใสรุ่งโพทองคุณสิรินทรานิยากร
คุณแจ๊คธนพลคุณบอลเชิญยิ้มคุณจิ้มชวนชื่น
คุณหยองลูกหยี ชูศรีเชิญยิ้ม คุณดูดอกกระโดน
คุณจ๊ะอาสยามคุณทศพลหิมพาแล้วก็คุณยิ่งยงยอดบัวงามด้วย
ซึ่งจนถึงขณะนี้เนี่ยบรรดาศิลปินเพลงนักร้องลูกทุ่ง
ก็ทยอยร้องเพลงดังของอาสอนเพชรที่ติดหูคนไทยมากกว่าสิบเพลง
ไปจนถึงช่วงเวลาเผาจริงก็คือสองทุ่มเลยนะคะ

เพลงที่ประมาณ๒๓วัน
ทุกเพลงก็จะเป็นเพลงของสอนเพชรสอนสุพรรณทั้งนั้นเลย

ไม่ว่าจะเป็นเข้าเวรรอมอเตอร์ไซค์ทำหล่นไอ้หวังตายแน่

ก็ร้องกันตั้งแต่เนี่ยฮะ

จนจะถึงพิธีเผาจริงก็คือเวลา ยี่สิบนาฬิกา

อีกประมาณยี่สิบนาทีที่จะถึงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ

บอกว่าเขามีอาชีพในวงการตลกได้
ก็เพราะว่าเอาเพลงของอาสอนเพชรไปร้องนี่แหละ
โดยเฉพาะเพลงเสียน้ำตาที่คาเฟ่

เล่นแล้วก็ร้องทุกเวทีเลย
วันนี้ก็เลยตั้งใจจะมาส่งอาสอนเพชรเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็ยกวงตลกคณะบอลเชิญยิ้มมาแสดงเพื่อส่งพ่อสอนเพชรด้วยนะคะ
ส่วนคุณสดใสรุ่งโพทองค่ะก็
ออกปากขอให้เพื่อนรักไปสู่สัมปรายภพ
และชาติหน้าขอให้เกิดมาเป็นเพื่อนรักกันอีก
ถือว่าวันนี้ทำให้เพื่อนเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
ถือว่าเราเราได้ทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วนะ
ก็ได้ส่งเพื่อนไปสู่ที่สุขติ
เพราะว่าไหนทำมาแล้วก็ทำให้มันถึงที่สุดไปเลย
ก็ยังเหลือพี่พศอีกคนนึงก็คงจะต้องทำแบบนี้
ในวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เราได้มาส่งเพื่อนแล้ว
ก็ได้ได้พักผ่อนแล้วเพื่อนเถอะนะ
หลังจากที่เราก็ด่าให้เพื่อนไปเรายังด่าเลยอะ
ยังจับมือบีบมันบอกมึงจะรีบไปไหน ไหนบอกมันจะอยู่กันด้วยกัน นางพิมพาเกลียวศรีนาคภรรยาของคุณอาสอนเพชรนะคะก็ขอเป็นตัวแทนครอบครัวในการขอบคุณคนไทยทุกคนแล้วก็แฟนเพลงทุกคนที่ไม่ลืมสอนเพชรแล้วก็ยังมาร่วมส่งเป็นครั้งสุดท้ายด้วยครอบครัวรู้สึกตื้นตันมากๆเธอบอกว่าคำขอบคุณที่กล่าวออกไปอาจจะไม่หมดแล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหา
ไม่ได้ด้วย วันนี้ก็รู้สึกใจหายเหมือนกันที่จะไม่มีอาสอนเพชรแล้ว แต่เชื่อว่าเขาก็จะยังคงอยู่ในใจตลอดไปนะคะ
ส่วนอัฐิของอาสอนเพชรเนี่ยครอบครัวก็จะนำไปลอยอังคารที่สัตหีบ
อีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บเอาไว้ที่บ้านค่ะ พร้อมอะ เดียวร้องไห้ อยากร้องไห้อย่างเดียว มันมันไม่รู้เป็นวันนี้เนาะวันนี้มันยิ่งใหญ่เสียเขาก็จริงแต่ว่าแม่ปลื้มใจมาก นี่ท่านองคมนตรีมามา
แม่พิมพาก็บอกนะคะว่าจากนี้ไป
ก็ต้องดูแหละว่าลูกชายจะสารต่องานเพลงของพ่อได้ไหม

ถ้าชาติหน้ามีจริงก็ขอให้กลับมาเกิดเป็นคู่ครองกันอีก
คือที่วัดตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่า
เสียงเพลงบทเพลงของคุณอาสอนเพชรเนี่ยยังดังกระหึ่มอยู่

ไอ้หวังตายแน่ใจจะขาดเสียน้ำตาที่คาเฟ่บทเพลงพวกเนี้ย

ไม่ได้จบแค่สองทุ่มที่จะมีพิธีเผาจริงหรอก

แต่มันจะเป็นอมตะตลอดไปแล้วฮะสำหรับบ้านเราเนี่ยนะ

ดังจริงนะฮะสอนเพชรสอนสุพรรณนะครับ